อีกหนึ่งคลิปก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลเช่นเดียวกันนะคะ
เหตุการณ์คุณป้ารายหนึ่ง
ช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้าชื่อดังแถวย่านราชประสงค์นะคะ
แต่ว่าออกมาจากร้านโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินเป็นกระเป๋า
พนักงานก็ตามไปพูดกับคุณป้า

นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์
พนักงานร้านกระเป๋าแบรนด์หนึ่งนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ในห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านสี่แยกราชประสงค์นะคะ

รายนี้กำลังเดินตามหลังคุณป้าที่สวมชุดลายเสือแล้วก็หิ้วถุงหลายใบ
หลังจากที่สงสัยค่ะว่าคุณป้าเนี่ยได้ขโมยกระเป๋าออกจากร้านไป
โดยพนักงานหญิงสาวนะคะได้เรียกคุณป้าเพื่อขอดูกระเป๋าที่อยู่ในถุงพลาสติก
แล้วคุณป้าก็หยิบออกมาตอบกลับมาว่าจะซื้อให้หลาน
แต่หาหลานไม่เจอต้องขอโทษด้วยนะคะป้าไม่ได้หนีหายไปไหน
ซึ่งพนักงานก็ตอบกลับไปค่ะบอกว่าขอโทษอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
เพราะว่าป้าเนี่ยเอาของออกมาโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นกระแสบนโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะสอบถามไปยังผู้จัดการของร้านกระเป๋า
เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
โดยพนักงานในร้านก็สังเกตพฤติกรรมของคุณป้ารายนี้ว่าแอบหยิบกระเป๋าออกไป

ภายหลังเนี่ยตอนนี้ทางร้านได้ดำเนินการแจ้งความกับคุณป้า
ที่สถานีตำรวจนครบาลปฐุมวัน
แล้วก็มีการเจรจากลายเกลี่ย
โดยลงโทษปรับ สิบ เท่าของราคากระเป๋านะคะ